ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการหน่อย

ฝ่ายที่ถูกแทงเนี่ยถูกแทงไปถึงสามสิบห้าแผลนะฮะ
คือเขาบอกว่าเป็นพิษรักแรงแค้น
มือแทงเนี่ยเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยคบหาอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาให้เงินให้ทองไปตลอด
ปีเนี่ยร่วมล้านได้
บอกว่าเนี่ยคนตายเนี่ยคือน้องชาย

เขามาที่ตลาดเนี่ยที่เขาทำงานค้าขายอะไรกันอยู่เนี่ย
กะว่าจะเคลียร์ไม่รู้เคลียร์ไปเคลียร์มายังไงนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สองทุ่มกว่าครับ
นี่คือตลาดนัดใจโต
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งถนนเทพารักษ์
ที่ตำบลบางเสาทงอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
นี่คือจุดที่เขาแทงกันนะครับท่านผู้ชมครับ

พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าโอ้โหเขาแทงแบบ
กระหน่ำแทงไม่ยั้งอะ ค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายอภิษฎพดุงเจริญนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อมิวอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้ามือสองอยู่ที่ตลาดนัดใจโต
ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายกรกิตติซื่อตรง
ชื่อเล่นชื่อปุ้ยอายุยี่สิบเจ็ดปี
หลังจากก่อเหตุขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ
แต่มีคนถ่ายภาพจักรยานยนต์เอาไว้ได้ทัน

แม่ค้าในตลาดที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าทีแรกเนี่ยได้ยินเสียงโวยวายเหมือน

เห็นผู้ชายคนหนึ่งใช้มีดไล่แทง
ในมิวที่เป็นพ่อค้าเสื้อผ้ามือสอง
แล้วเขาก็วิ่งหนีมากระเสือกกระสนมาใกล้ร้านของเธอด้วยนี่แถวนี้
แล้วล้มลงพอมิวล้มลงเนี่ยมือแทงก็คล่อมร่าง
แล้วก็นำแทงอย่างบ้าคลั่ง
ขณะที่คนมาซื้อข้าวซื้อของพ่อค้าแม่ค้าก็ตกใจกันหมด

คือแม้ว่าแผลที่ถูกแทงเนี่ย
ที่เจ้าหน้าที่ชนะสูตรเบื้องต้นจะออกมาว่ามีสามสิบห้าแผลเนี่ยนะฮะ
แต่แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าโอ้โหเหมือน
มันรู้สึกเหมือนกับว่าเขาแทงเป็นร้อยครั้ง
ค่ะ ผู้ชายคนที่แทงมาถือมีดวิ่ง
ตามมาแล้วมันมันเหมือนมาสะดุดอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็ผู้ชายคนนั้นเขาก็งอตัวลงแล้วก็แทงแทงเป็น เยอะมากที่แทงแบบ สามสิบสี่สิบครั้งเป็นร้อยครั้งเลยมั้งแทงแบบไม่หยุดอะแล้วเขาก็วิ่งมาอีกทีนึงแล้วก็เป็นอย่างเป็นเซมาชนแล้วก็เป็นล้มอยู่ตรงนั้นแหละ

สุดท้ายบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนแฟนสาวของผู้ตายก็ชื่อนางสาวคนางนะครับ
ชื่อเล่นชื่ออีฟอายุสามสิบเก้าปี นี่เธอก็นั่งอยู่ในรถคันนี้อาการยังช็อกอยู่เลยนะฮะ มี
พี่สาวของมิวเนี่ยอยู่อีกคนนึงด้วยอีฟเนี่ยบอกว่าคนก่อเหตุคือในปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่เธอเคยคุยด้วย
แต่ว่าระหว่างนั้นเธอก็คบหาอยู่กับมิวนี่แหละ
ที่เป็นแฟนของเธอกับมิวเนี่ยคบหากันมาสิบกว่าปีแล้ว
ส่วนปุ้ยเนี่ยที่เธอเคยคุยอยู่ด้วยเนี่ยอยู่ดีเนี่ย
หายจากชีวิตเธอไปสามสี่เดือน
แล้วอยู่เมื่อวานโทรมาหาบอกจะขอคืนดี
ขณะเกิดเหตุเนี่ยเธอโทรศัพท์คุยกับปุ้ยอยู่
ก็ยังเถียงกันอยู่เพราะเธอปฏิเสธไม่ขอคืนดีด้วย
แล้วเธอก็วางสายไป แล้วก็โทรไปคุยกับแม่ของปุ้ย
เพราะว่าเธอรู้จักกับที่บ้านของปุ้ย ว่าเออมันไม่ได้นะ
นู้นแบบนี้แบบนั้นอยู่ดีปุ้ยโผล่มาที่ตลาดเมื่อไหร่ไม่รู้
แล้วมาถึงก็นี่ฮะตรงเข้ามาแล้วก็มาแทงมิวเนี่ยแฟนของเธอ
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
เขาก็รู้เรื่องตลอดทุกอย่างรู้หมดแล้วเขาก็หายไปเองค่ะฝั่งนู้นสี่ห้าเดือนเสร็จแล้วปุ๊บอยู่ๆน่าจะเมื่อวานหรือวันก่อนค่ะอยู่ๆเขาก็โทรมาซึ่งหนูจำเบอร์ไม่ได้
คือหนูไม่ได้เคยมีอะไรกับเขาไม่เคยอะไรแบบ
กับคนนี้ใครคบก่อนกัน คบใครก่อนกัน
ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าเราสามคนนะฮะ
ใครหลอกใครแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยตำรวจต้องขยายผลต่อไป
แต่ว่ามาแทงกันตายแบบนี้ก็ไม่ได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่ตลาดจุดเกิดเหตุก่อนตลาดนัดใจโตนะฮะ
ยังมีพวกคราบลงคราบเลือดติดอยู่กับพื้นที่เกิดเหตุเลยนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่บอกเป็นเสียงเดียวกันบอกโอ้โห ตกใจมาก

คือพ่อค้าแม่ค้าที่บอกกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยบอกว่า
ในปุ้ยเนี่ยเขาอาศัยจังหวะที่อีฟกับมิวกำลังเก็บร้าน
แล้วกำลังจะขึ้นรถออกจากตลาดเนี่ยเดินมาถึงเนี่ยมาเปิดประตูรถฝั่งคนขับก่อน
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีญาติของเขาเนี่ยนั่งอยู่แล้วก็ใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงเลยนะ
จนตอนนั้นเนี่ยในมิวเนี่ยต้องวิ่งหนีตายออกมาจากรถแล้วก็ถูกแทงซ้ำอีกหลายครั้ง
แม่ค้าคนหนึ่งบอกว่าช่วงที่วิ่งไล่ตามกันมาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขาวิ่งมาจากทางร้านเสื้อผ้าของในมิวก่อน
แล้วก็ไล่ไปถึงในตัวตลาดแล้วในมิวก็ล้มลงหน้าร้านขายน้ำก่อนที่ในปุ้ยเนี่ยจะไปคล่อมตัวแล้วก็กระหน่ำแทงแบบไม่ยั้ง
ต่อหน้าต่อตาทุกคน คือร้องเรียกกันยังไงบอกให้หยุดให้หยุดก็ไม่หยุด ส่วนอีฟกับมิวเนี่ย คือพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดบอกว่าทีแรกยังคิดว่าพี่น้องกันนะ ค่ะ
เพิ่งมารู้เนี่ยแหละว่าเขาเป็นแฟนกัน ส่วนตัวในปุ้ยมือแทงเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยเห็นมาที่ตลาดแห่งนี้ มีพ่อค้าคนหนึ่งนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุในปุ้ยเนี่ยเดินมาขอมีดที่ร้านเขาด้วยนะครับมาถามบอกพี่มีมีดไหม ก็ตอบไปว่าโอ้โหไม่มีหรอกมีแต่มีดหั่นผักต้องเอาไว้ใช้ แล้วเขาก็เดินหายไปซึ่งตอนนั้นก็ไม่
หรอกว่ามาถามทำไมไม่ได้เอกใจอะไรกำลังขายของ
อยู่ชั่วโมงเดียวให้หลังเนี่ยเห็น

คือไม่ยั้งเลย เออตรงนี้ยังยังเยอะเยอะมากเยอะ เยอะมากไม่นับไม่ได้ เยอะมากใช่เกินเกินไปสิบอะ เห็นไหมตอนนั้น
ห้ามแต่ก็ไม่ฟังอะยิ่งห้ามมันยิ่งแทงอะ
แล้วตัวผู้หญิงไปไหนตอนนั้น ไม่มีไม่มา

น่าจะไปอยู่ในรถหรือไปไหนสักอย่างไม่มานี่เลย

ใช่ตรงไหนก็แทงตรงไหนก็แทงอะเห็นแล้ว
ดงว่าเฮียหันไปปุ๊บก็จำได้ว่าอ๋อเป็นคนที่มาขอมีดเรา

ไอ้คนนี้มาเอามีดเรานี่หว่าว่า
เราก็ไม่ให้เขาบอกเอาไปหั่นกล่อง
แต่เราไม่ให้ก็ถามอย่างนี้เลย
เห็นมีดเราเป็นมีดหั่นผักธรรมดาใช่ไหม
แต่มันเอาที่มันมามีดมันยาว

ดูก็ไม่น่าจะเมานะดูทรงแล้ว

อ่า แล้วคุณยายก็ร้องเหรอ?

เขาไม่ได้ร้องอะไรเลยแล้วพอดีวิ่ง

ทีนี้เห็นร้านแมทบอกว่าเหมือนเขาเจอใครสักคนหนึ่ง

คนเขาก็เห็นกันเยอะตกใจ เยอะมาก

กระนำกระนำกระนำกระนำอย่างเงี้ย จนแบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกัน

พอแล้วเขาตายแล้วจนร้องกันอย่างนี้

ในปุ้ยมือแทงเนี่ยเขาแค้นใจฝ่ายหญิง

ความจริงมีแฟนอยู่แล้วก็คือในมิวอะไรประมาณอย่างนั้น

เมื่อคืนนี้ก่อเหตุแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ

วันนี้มามอบตัวแล้วที่สพบางสาวทง

แล้วก็มานะฮะตำรวจก็คุมตัวไปชี้

เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

คือชาวโบ้งชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าก็

มิวผู้ต้องหาก็เข้าไปแทงซ้ำ

แล้วก็คุมตัวกลับไปที่สพบางสาวทง
ครับหลวงพี่สวัสดี
ลูก
ผมจะขอยืมมีดร้านนั้นอะ ร้านไหนร้านไหนร้าน

ที่คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา

หรือว่าแฟนของผู้ตายเขาด้วยนะฮะทางฝั่งผู้ต้องหาใน

เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีอาชีพเป็นรายเดอร์นะ

ตั้งแต่ตอนเขาอายุ๒๐ตอนนี้อายุ๒๗

เริ่มต้นรู้จักกันจากในเกมออนไลน์ก่อน

ว่ามิวเนี่ยผู้ตายเนี่ยคือน้องชาย

อีฟเองก็มาที่บ้านเขาเข้านอกออกใน

ที่บอกกับเรานะเขาเขาอ้างว่า
อีฟเนี่ยขอเงินเขาใช้

สองพันนะแต่หลังเนี่ย

ยังไงก็ต้องให้ให้หลักพันไม่ไหว

เขาให้มาไม่เคยขาดวันไหนไม่ให้นะ

คุณเขียนมาสอนบอกถ้าวันไหนไม่ให้เนี่ย

เขาคิดว่าเขาให้เงินอีฟไปเนี่ย

ไอ้วันละพันวันละร้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

แล้วอีฟเนี่ยมีกฎของการ
คบกันเป็นแฟนคือห้ามโพสต์
ลงโซเชียลห้ามแสดงตัว

เขาก็รักอะไรของเขาก็ว่ากันไป
จะขอมีสัมพันธ์อะไรด้วยบางทีเอาที่บ้านไม่สะดวกสะดวกเขาบอกเขาพาไปลงลงโรงแรมรีสอร์ท อีฟก็จะโทรตามนิวไปด้วย จะไป ค่ะ
เที่ยวที่ไหนอะไรก็แล้วแต่ต้องมีมิวไปด้วย

แล้วอีฟก็เคยทำร้ายเขา

เขาอะไรก็มีอันนี้ผู้ต้องหาเขาอ้างนะฮะ

เขาไม่เชื่อสุดท้ายเนี่ย

คนที่รู้จักกันแล้วเขาเชื่อใจ

เขาเป็นผัวเมียกันอะไรประมาณอย่างนี้

เขาก็เลยตั้งใจจะไปเคลียร์

จักรยานยนต์กลับบ้านไปหาแม่

ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านไปหาแม่
ตั้งสติแล้วก็สารภาพแม่ว่าไปก่อเหตุมา

คือเขาเอาแต่ว่าฝ่ายผมกับฝ่ายแม่ผม
ก็คือจะกะจะเข้าไปคุยกับเขาแต่เขาจะขับรถออกไป
แล้วผมก็เลยทนไม่ไหวหน้ามืดก็แบบ คว้าอะไรได้ก็แล้วก็เข้าไปหาเขาครับ
ก็บริเวณตลาดครับที่เจอตรงไหนก็คือหยิบเลย
ใช่ครับไม่ได้เตรียมอะไรไปครับ

แล้วก็ส่วนผมเนี่ยช่วยเหลือตลอด
แต่มึงเป็นฝ่ายทิ้งกูไปเองอะไรอย่างนี้
เขาก็โกหกจนวินาทีสุดท้ายครับ

คือนึกถึงแต่แบบโมโห

ทั้งแม่ทั้งพ่อหลอกสูญเสียทุกอย่าง

เพราะว่าผมได้รับกรรมที่ผมทำไว้แล้ว
ผมยอมรับผิดแล้ว แม่

เขามานี่เขาก็จะมาบ้านแม่
ก็คือเขาก็เป็นคนปกติอะ

ผู้ชายที่ตายก็จะพาขับรถ
กลับบ้านถึงเวลาก็มา

แล้วเวลาลูกเอ่อเวลาผู้หญิงกับลูกชาย
แม่อยู่ด้วยกันทางโน้นมีท่าทีไหมเวลาเขาอยู่ด้วยอะ

ผู้ชายเหรอไม่เคยมีท่าหึงหวงเลย
จากผู้หญิงร้องแล้วก็จะด่า

มึงด่าไอ้ปุ้ยนี่มันชอบมายุ่งกับกู
นั่นก็ไอ้ปุ้ยมึงทำไมต้องไปอะไรกับมันนักแค่นั้น

พี่สาวกับแม่ของผู้ตายคือพี่สาวกับแม่ของมิวเนี่ยเขาก็มาที่โรงพักด้วย
นี่ฮะ คุณระวีการก็ไปคุยด้วยนะครับ
มิวเนี่ยถูกแทงยืนยันว่าทางครอบครัวไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย
เรื่องรักสามเศร้าเราสามคนอีฟไปโกหกฝั่งผู้ก่อเหตุอะไรเนี่ย

เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้แค่ว่ามิวเนี่ย
เขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาไปคบหากับอีฟ
ทำมาหากินกันคบหาอยู่กินกันมาสักสิบปีได้แล้ว
แต่ไม่ได้แต่งงานบอกกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรกันก็ว่ากันไป
อีฟเองเขาบอกเขาก็ตัวคนเดียว
ถ้าเขาไม่มีมิวเนี่ยเขาคงอยู่ไม่ได้
ก็ดีกับครอบครัวฝั่งมิวมาตลอด
ทางพี่สาวของมิวเนี่ยยืนยันว่าน้องชายของเธอเนี่ย

แล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอีฟเนี่ยไปหลอกปุ้ยว่ามิวเนี่ยคือน้องชาย
ตอนนี้ยังไม่อยากเจออีฟเพราะเสียความรู้สึกมาก
ที่อีฟเนี่ยทำแบบนี้นะส่วนคดีความต่างก็ถือว่าก็ต้องเดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แม้อีกฝ่ายจะมากราบขอโทษขอเข้ามา
แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนกับไม่ได้สำนึกผิดจริง
หนูผิดหนูผิดที่ทำให้มิ้วต้องต้องต้องเป็นแบบนี้แม่กอดเขาบอกว่า ไม่ลูกไม่ไม่ต้องอย่าคิดอย่างนั้นอย่าคิดอย่างนั้นลูกเพราะตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราสงสารเขามาก เลย ใช้คำว่าไม่รู้และไม่ได้คิด
เขาจะทำเพราะ โดยพฤติการทุกครั้งที่เราเจอเขาเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหน้าฉากเขาก็คือสวยดี ใครทำอะไรไว้อะ มันจะต้องได้รับกรรมในสิ่ง
เขาจะต้องได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำลงไป
ไม่ช้าก็เร็วคุณอย่าจองเวรอะไรต่อกันเลย
จริงแม่ไม่อะไรกับเขาแล้วแต่แม่ก็ไม่อยากคุยกับเขา
ไม่อยากคุยครอบครัวเราไม่อยากคุยแล้วไม่อยาก
คุยยังไม่อยากเจอ รักคนที่คุณบอกว่า คุณรักมากที่สุด
คุณยังไม่พูดความจริงตอนเกิดเหตุการณ์
คุณยังไม่ลงไปดูน้องเราแม้แต่นิดเดียว
ไปแอบซ่อนแม้กระทั่งมีตำรวจอยู่
อยู่หน้าโรงพยาบาลก็ยังอยู่บนรถ
เขาบอกว่ากลัวกลัวอะไรเหรอ
คนรักกันมันทำแบบนั้นเหรอมันต้องแลกด้วยชีวิตด้วยไม่ใช่เหรอ
อยากจะบอกน้องคนผิดนะ
ตอนแรกที่เจอกันเนี่ย ไม่เคยเข้ามาไหว้ใดกับครอบครัวเลย
ต้องมีคนคอยบอกตลอดให้มากราบเท้า แม่พี่ เพื่ออะไร
น้ำเสียงที่คุยกัน ไม่ได้รู้สึกผิด
นี่ทางฝั่งครอบครัวผู้สูญเสียนะฮะ ค่ะ
คือป้าของในปุ้ยเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

มิวแล้วก็อีฟเนี่ยหลอกแล้วก็ต้มตุ๋นมาเจ็ดปี
โดยอีฟเนี่ยหลอกว่าเป็นพี่น้องกับมิว
แล้วที่ผ่านมาทางปุ้ยหลานชายเนี่ยโอนเงินให้กับอีฟ
รวมแล้วเนี่ยเป็นล้านนะถึงขั้นเคยขายรถขายบ้าน

เพราะว่าต้องมีเงินให้อีฟทุกวันอีฟถึงจะยอมคุยด้วย
พอมารู้ว่าถูกหลอกก็เลยบันดาลโทษะ

เขาหายไปห่างกันไปสี่ห้าเดือนสามเดือนอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยทางป้าของในปุ้ยเขายืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
เพราะว่าอีฟก็ยังมาที่บ้านอยู่นะ
ชาวในชุมชนก็เจอก็รู้จักดีอะไรประมาณอย่างนั้น
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไปแทงคนตายอย่างนี้มันก็มีโทษนั่นแหละ